สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ช่วงนี้หลายคนบ่นคิดถึงฝนเพราะว่าอากาศร้อนเหลือเกินแต่ สี่สิบสาม องศา
ขณะเดียวกันบางพื้นที่กลับมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะคะ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอากาศที่แตกต่างกันสุดคั่วแบบนี้
คือหย่อมความร้อนที่ปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศนะคะ
ปะทะกับความชื้นค่ะที่พัดเข้ามาในประเทศไทยโดยลมตะวันออกนะคะ
เมื่อความชื้นกับความร้อนปะทะกันทำให้เกิดเป็นพายุฝนฟ้าขนองนั่นเองค่ะ
และจะเป็นแบบนี้ไปตลอดจนถึงกลางสัปดาห์หน้าเลย
นอกจากนี้นะคะสภาพอากาศที่แตกต่างกันสุดคั่วแบบนี้ยังถือเป็นสัญญาณการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลค่ะ
จากฤดูร้อนไปเป็นฤดูฝนในประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ส่วนที่ต่างประเทศค่ะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
หลายประเทศสามารถสังเกตเห็นได้นะคะ
ทั้งประเทศจีนออสเตรเลียและตุรกีค่ะ
ส่วนถ้าใครพลาดในรอบนี้นะคะ
อาจจะต้องอดใจรอไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ